คุณผู้ชมคะมีเรื่องราวของผู้ชายคนนึงอายุห้าสิบสามเป็นชาวจังหวัดสระบุรี
กันในโลกออนไลน์กับผู้หญิงคนหนึ่งในโลกออนไลน์ก็คือเป็นรูปโปรไฟล์ผู้หญิงสวย
คุยกันตกลงเป็นแฟนกัน
ไม่เคยเห็นหน้าไม่เคยเจอตัวจริงสองปีโอนเงินไปให้สี่ล้านกว่าบาทนะคะ
ขออนุญาตเรียกว่าเฮียปอเป็นนามสมมุตินะคะอายุห้าสิบสาม
เป็นชาวสระบุรีเอาเอกสารมาเลยมาร้องทุกข์กับทนายรณรงค์แก้วเพชร
ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม บอกว่าถูกครับ
ผู้หญิงคนนึงอายุสามสิบสองชาวสระบุรีเหมือนกัน
หลอกให้รักผ่านออนไลน์เฮียปอยืนยันว่าไม่เคยเห็นหน้าจริง
ไม่เคยเจอกันเห็นแค่รูปถ่ายทางไลน์เห็นแค่รูปโปรไฟล์ในเฟซบุ๊ก
แล้วก็เห็นว่าเป็นผู้หญิงสวยสวยมากด้วยสองปีเนี่ย
โอนเงินไปสี่ล้านกว่าบาทแล้วนะคะ อืม ไม่รู้ว่าจะเป็นสถิติสูงสุด
หรือเปล่านะที่เฮียปอทำเอาไว้เนี่ยนะ
เรื่องโอนไวเนี่ยคือสาวที่ขอเงินเนี่ยเฮียปอบอกว่าจะอ้างว่า
อย่างพ่อกับแม่ตายไม่มีเงินทำศพอย่างเงี้ยอืม
หลอกให้ไว้ใจด้วยการทำเอกสารเขียนด้วยลายมือว่า
เราเป็นสามีภรรยากันนะอย่างนี้แต่ไม่เคยเจอนะ
รวมแล้วโอนไปทั้งหมดสองร้อยกว่าครั้งนะครับหนักสุดเนี่ย
คือเมื่อต้นปีที่ผ่านมานี่เองสองห้าหกสาม
ผู้หญิงคนนี้อ้างว่าต้องไปซื้อที่ที่หน้าบ้าน
ราคาหนึ่งล้านสามแสนบาทเฮียปอก็โอนให้นะครับ
ช่วงหลังเฮียปอบอกว่าเฮียก็เริ่มเงินหมด
ทีนี้หญิงสาวเริ่มตีตัวออกห่างครับแถมยังต่อว่าด่าทอมาทางไลน์
ในเชิงประมาณว่าเอ้าก็โอนให้เองนี่ อืม
ไม่มีให้ยืมแล้วนะเครียดสุดเลยครับบางวัน
อยู่กับแม่อยู่ที่บ้านข้าวก็ไม่อยากกิน
นั่งคิดเศร้าอยู่คนเดียว จะเอาเงินที่ไหนมาผ่อนบัตรผ่อนรถ
ไปทั้งหมดเกือบสองร้อยครั้งเนี่ยสาเหตุในการโอนแต่ละครั้งไม่เหมือนกัน
อันไหนเป็นการให้โดยเสน่หาก็ว่าไปอันไหนอ้างว่าพ่อตายแม่ตายแล้วปรากฏพ่อแม่แม่ไม่ได้ตายจริงเนี่ย

ก็ต้องไปแยกแยะการโอนแต่ละครั้งถ้าเกิดว่าจะหาช่องทางอะนะในการเอาคืนอะนะ
ก็ตรวจสอบประวัติเนี่ยทนายรณรงค์บอกว่าผู้หญิงคนนี้มีคดียักยอกทรัพย์ในพื้นที่สระบุรีอยู่ด้วยนะฮะ
ก็ต้องไปไล่ดูต่อก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกคนด้วยกันแล้วกัน จริง